ดูตัวอย่างการบริหารจัดการพื้นที่หนึ่งไร่เท่านั้นเอง
แต่สร้างรายได้มหาศาล
ติดตามได้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ

ยังสมาร์ทฟาร์เมอร์จังหวัดพิศนุโลกวัย สามสิบสอง ปี
ลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนบางส่วน

มีต้นมอนต้นฝรั่งอย่างละนิดละหน่อยที่เห็นนี้
เขาไม่ได้ปลูกเล่นเพื่อกินเองในครัวเรือนนะคะ
เพราะว่ามีพื้นที่จำกัดเพียงหนึ่งไร่

เดือนหนึ่งขายได้ไม่น้อยกว่า สามร้อย กิ่ง
คิดเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ
จนนั้นกระแสการปลูกมะนาวเยอะมาก
มะนาวถ้าเราจะขายผลเนี่ยลูกละหนึ่งบาทสองบาทช่วงที่ถูกนะครับ

มีนากับเมษาลูกก็เจ็ดบาท
ซึ่งถ้าเราไปสู้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ไม่ได้หรอก
ก็คือแนวคิดว่าหนึ่งเราเอาลูกละสองบาท
มาแลกกับกิ่งละห้าสิบบาทดีกว่า นะครับ

เลี้ยงแล้วก็บำรุงต้นให้ดีที่สุด

ขายกิ่งพันธุ์ไปเลย ห้าสิบ บาทนี้เราก็อยู่ได้ละ
จากของเราเองแล้วก็ลูกค้าก็มาซื้อจากที่บ้านครับ
อย่างเงี้ยครับ แต่การขายกิ่งพันธุ์จำเป็นต้องมีการดูแลต้นพันธุ์อย่างมืออาชีพนะคะ อย่างมะนาวพันธุ์ดกพิเศษนี้ทุก สิบห้า วันจะต้องให้ปุ๋ยน้ำทางใบ และทุกเดือนจะต้องให้ปุ๋ยเม็ดเพื่อบำรุงราก แต่
เทคนิคสำคัญในหน้าร้อนแบบนี้นะคะ
ต้องมีการล้างใบให้สะอาดอยู่เสมอ
เพื่อที่ใบจะได้รับปุ๋ยน้ำได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของ Young Smart Farmer ที่นี่นะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ค่ะ
ซึ่งใช้พื้นที่บ้านเพียงหนึ่งไร่เท่านั้น
แต่ว่าสามารถทำรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองหมื่น บาทค่ะ
เช่นการขายกิ่งพันธุ์มะนาวแบบนี้นะคะ
แทนการขายผลก็สามารถสร้างรายได้ค่ะ
หรือว่าการใช้พื้นที่ที่บริเวณหลังบ้านนะคะ
มาทำเป็นบ่อกบเพื่อที่จะขายพันธุ์เท่านั้นค่ะ
อย่างที่เห็นนี้นะคะเป็นกบอายุเพียง แปด เดือน
แต่ว่าก็สามารถสร้างรายได้ขายอยู่ที่คู่ละห้าร้อยบาทเลยค่ะ

แต่สามารถขายได้เรื่อยนะคะ
แต่ละเดือนจับขายได้เงินประมาณ สองพัน บาท
หรือพื้นที่ริมรั้วข้างบ่อกบ
ก็จะมีต้นพริกไทยซีลอนหรือว่าพริกไทยอ่อน

แต่ละเดือนขายได้ประมาณ สี่พัน บาท
ไข่ไก่นี่ก็เก็บขายได้ทุกวันนะคะ

สามารถทำรายได้เฉลี่ย สองแสนห้าหมื่น บาทต่อปีเลยค่ะ
นารินชัยวิวัฒน์วงถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน